มาดูกรณีของน้องคาเมนเด็กหญิงอุ้มบุญชาวไทยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่พ่อของเธอเพิ่งชนะคดีไปก็มีการแถลงข่าวในวันนี้
โดยทางผู้ปกครองของน้องคาเมนก็กล่าวขอบคุณคนไทยทุกคนที่ให้กำลังใจให้เขาต่อสู้คดีมาโดยตลอดนะคะ
แต่ว่าในเรื่องของการดำเนินคดีกับแม่อุ้มบุญยืนยันว่ายังคงดำเนินคดีหมิ่นประมาทต่อไปค่ะ
โดยตอนนี้ทางครอบครัวกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการเอกสารต่างๆ เพื่อนำน้องคาเมนกลับประเทศสเปนค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพความน่ารักนะคะ ของน้องคาเมนแล้ว ก็นายมานูเอล ซันโต สนะคะสำหรับคุณแม่ อุ้มบุญเนี่ยก็อย่างที่ตอบไป
รวมทั้งนายกอดอนอัลเลนเล็กที่กำลังเตรียมจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนจำนวนมากนะคะ
เป็นภาพความผูกพันแล้วก็ความรักของผู้ปกครองของน้องคาเมน
ซึ่งแน่นอนว่าภาพที่เห็นนี้ก็ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าพวกเขาจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเมื่อเดินทางกลับประเทศแล้วด้วยนะคะ
นะคะ ทั้งสองนั้นยืนยันค่ะว่าคำตัดสินของศาลของไทยนั้นเป็นไปอย่างชัดเจน
ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเรื่องเอกสาร

ประเทศสเปน ทันทีนะคะ ทั้งสองคนนั้นกล่าวขอบคุณย้ำแล้วย้ำอีก It's support
กับคนไทยค่ะที่ให้การสนับสนุนพวกเขา
แล้วก็ให้กำลังใจในการต่อสู้คดีมาโดยตลอด
ส่วนประเด็นเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดี
นางสาวปฏิตากุศลสร้างแม่อุ้มบุญชาวไทยฐานหมินประมาท
ยืนยันว่าจะ ยังคง เดิน หน้าดำเนิน คดีต่อ ไป ก็ ฝาก ไว้ก่อนนะ คะว่า
โดยย้ำว่าตลอดช่วงเวลา สิบห้า เดือนของการต่อสู้เพื่อเด็กหญิงคาเมนนั้น
สมาชิกครอบครัวทุกคนอยู่อย่างยากลำบากค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็เปิดโอกาสให้คู่กรณีเข้ามาไก่เกลี่ยโดยตลอด

คู่ชายรักชายก็เปิดรับบริจาคเงินจากประชาชน
เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในประเทศไทยรวมทั้งการต่อสู้คดีนะคะ
ซึ่งนายกอดอนยืนยันว่าเงินบริจาคทั้งหมดนั้น
นำไปใช้ในการต่อสู้คดีแล้วแล้วก็หมดแล้วด้วยนะคะ
โดยได้ยังกล่าวย้ำถึงการขอบคุณคนไทย
แล้วก็จะรีบนำน้องคาเมนกลับบ้านโดยเร็วที่สุดค่ะ